ไปต่อที่จันทบุรีเรื่องราวของคนขี้ลืม
ผู้ชายคนหนึ่งเขายืมรถจักรยานยนต์ญาติ

ขากลับไปขับรถชาวบ้านเขากลับมา
เพราะกุญแจมันดันไปเสียบได้พอดี

สีเอยรุ่นเอยยกเว้นทะเบียน
แล้วด้านกุญแจมันเสียบได้พอดีอะคุณ ครับ

เขาเป็นคนขี่รถผิดคันไปก็ขี่เมื่อคืนแล้วครับ
รถคันนี้เป็นของนางเริงใจพาณิชย์

แล้วหน้าตาก็ยิ้มแยะมาหน่อยแบบแห้

ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งลูกหลาน

ทันสังเกตว่ารถของใครออกไปเลย
เพราะกุญแจมันใส่ได้พอดี

เป็นของญาติครับนะฮะเลยไม่ทันดูเลขทะเบียนของรถ
ก็สีเหมือนกันพอดีขับไปถึงบ้านแล้วรถที่เอาไปอะ
ด้านเป็นคนรู้จักกันก็เลยโทรไปบอกว่าเฮ้ยรถดิฉันเอามาคืนด้วย
สุดท้ายก็ขับไปคืนให้นะฮะไม่ได้ตั้งใจขโมยนะครับนะฮะ
เนื่องจากลักษณะมันคล้ายกันเหมือนทุกอย่างยกเว้นทะเบียนครับ
เขาบอกว่าต้องขอโทษทุกคนทั้งเจ้าของรถทั้งตำรวจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อะสุดท้ายก็คืนกันไปเรียบร้อยแต่ละคนก็ขับรถของตัวเอง
กลับไปใช้ชีวิตตามปกติเห็นไหมสีเดียวกันเลย
อย่างนี้นะฮะรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับซื้อใช้มาสักระยะใหญ่ๆเนี่ย
เบ้ากุญแจมันจะหลวม เออมันเสียบได้ฮะ
กุญแจอันอื่นก็เสียบได้ คืออันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาตั้งใจจะขโมยนะครับเออ
แต่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริง นะครับยิ่งถ้ารถเหมือนกันด้วยนั่นน่ะสิ ฮะ
รุ่นยอดนิยมด้วย ซื้อสีเดียวกันไปจอดเอาไว้ก็จำผิดได้เหมือนกันครับ
ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ